เหตุการณ์เกิดขึ้นกับรถกู้ชีพค่ะคุณผู้ชมมีรถกระบะคันหนึ่งค่ะขับตามหลังรถกู้ชีพแล้วพยายามจะจี้ท้ายเปิดไฟฉุกเฉินนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วกู้ภัยก็เลยเอาคลิปนี้ที่จะให้ดูต่อไปเนี่ยมาโพสต์พร้อมกับตั้งคำถามว่าไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดให้คลิปมันเล่าเรื่องเปิดไฟพามากขับจี้ตูดด้วย
ยอดครับควรทำไงดีทำไงดีไปดูคลิปนี้กันค่ะ ไม่ต้องวิ่งตามนะครับรถพยาบาลครับ เปิดไฟเปิดเสียงวิ่งตามทำไมครับ

เกิดความบาปตามด้วยนะครับดูดิครับนิสัยคนไทยครับ
เนี่ยครับเรามีคนไข้นะครับ

ชาวเน็ตตั้งคำถามไปที่คนขับรถกระบะคันนั้นคุณเห็นไหม
ตัดหมอกก็มาไฟฉุกเฉินก็มี
สารพัดสิ่งที่จะทำนะคะต้องการอะไร
แล้วก่อนหน้านี้คุณกู้ภัยที่เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กเนี่ย
บอกว่าจริงแล้วรถกระบะคันนั้นคันนั้นที่เปิดไฟฉุกเฉินอยู่อะค่ะ
ก่อนที่จะมาจี้ตูดนะรถกระบะคันนี้คุณไม่ยอมหลบให้กับรถกู้ชีพคันนี้นะคะ
รถกู้ชีพเขาต้องเปิดเสียงบีบแตร่
แล้วก็เปิดไซเรนกันอยู่พักใหญ่เลยถึงจะหลบอะค่ะ
ทีนี้ชาวเน็ตพอได้ดูคลิปนี้แล้วก็เลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้เสมอนะคะ
ถ้าเกิดว่ารถกู้ชีพเนี่ยเบรกกระทันหันแล้วรถกระบะที่วิ่งมาเนี่ยวิ่งไปชนท้าย
อาจจะทำให้ผู้ป่วยที่อยู่ในรถเนี่ยเจ็บหนักถึงขั้นเสียชีวิตก็เป็นไปได้
ทีนี้เนี่ยบางส่วนก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีที่เปิดไฟฉุกเฉินที่อาจจะทำให้ผู้ร่วมเดินทางคันอื่นๆเนี่ยเข้าใจผิดได้
คือบางคนเนี่ยเข้าใจผิดกันมาตลอดว่าเวลาจะผ่านแยกที่ไม่มีไฟแดงเวลาจะ ขับรถ ฝนตกหนักๆ เนี่ย เปิดไฟฉุกเฉิน อืม เออเออ
ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะการเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยจะจอดได้ต่อเมื่อรถของคุณเนี่ยจอดนิ่งสนิทเท่านั้นนะคะ
เขาเรียกว่ารักไก่ ใช่ อยากจะไปเร็วอยากจะพ่วงติดกับเขาไปด้วย ยังไงล่ะ